ความเคลื่อนไหวบริเวณหน้าถ้ำหลวงสั้นแบบนี้นะคะ
ตอนนี้รายงานข่าวคือสมาชิกหมูป่าคนที่ห้าไปที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนคนที่หก เจ็ดและแปดตอนนี้อยู่ระหว่างการลำเลียงไปที่โรงพยาบาลอืม
วันนี้ สี่ เท่านั้นเนี่ยนะคะแต่ว่าทั้งหมดคุณผู้ชมเช่นเคยนะคะ
เกาะติดหน้าจอไทยรัฐทีวีเพราะว่าสิ่งเหล่านี้ต้องรอผบสอร.
ก็คือศูนย์อำนวยการร่วม คุณณรงค์ศักดิ์โอสถธนากรเป็นผู้แถลงเท่านั้น
ค่ะ ค่ะ อะ ค่ะ ดีใจค่ะ ดีใจ
เป็นข่าวที่เวลาน้องออกมาทีไรนักข่าวน่าจะยิ้มกันเนี่ย
น่าจะแบบมีประกายกัน คือแบบน้ำตาคลอเบ้า
วันนั้นคุณผู้ชาย
คุณทัศนะ พี่ก็อึกไปกับเขาด้วย แกก็เข้มแข็งนะแกก็ทำหน้าที่เต็มที่นะแต่แกก็อึกตลอด จะบอกแล้วมันอยู่ตรงนั้น
ช่วยน้องแล้วเนอะก็ใครจะช่วยคนนี้
ช่วยคนนี้คงจะช่วยยากนางต้องช่วยตัวนางเอง
วีเจจ๋าได้ช่วยตัวเองแล้วเรียบร้อยอย่างที่เราได้ทราบกัน
นะคะนางก็เคลียร์ตัวเองทั้งในอินสตราแกรม
ทั้งออกมาให้สัมภาษณ์นู่นนี่นั่นต่างนานา
ซึ่งก็มีข่าวว่าจะไปเป็นมือที่๓
จนกระทั่งสืบเนื่องมาจนโดนกระหน่ำว่า
ไปเป็นเมียน้อยเขาซะแล้วนะตอนนี้
สาเหตุเพราะว่าผู้ชายก็คือตุ๊ธนานันต์นะฮะ
กับภรรยาเขาเนี่ยนะฮะยังไม่ได้หย่าร้างกันเลย
ทะเบียนสมรสก็ยังมีอยู่ในมืออย่างเต็มที่
ดังนั้นเนี่ยถ้าสมมุติเข้าไปยุ่งอย่างนี้ปั๊บ
แน่นอนนะคะก็จะต้องเจอดี
เอาละค่ะตอนนี้วีเจจ๋าก็เลยออกมาแล้ว
มาพูดกันให้รู้เรื่องกันเลยต่างนานา

แล้วก็ใครมีปัญหาอะไร
จ๋าเนี่ยนะเป็นเพื่อนกันมาก่อน
หน้านั้นนะก็ด้วยความที่เราเป็นเพื่อนเรา
ก็เลยได้เห็นได้ทราบอยู่แล้วเรื่องราวจริงมันเป็นยังไงมันไม่ใช่
อยู่ดีเราคิดแล้วว่าเราเชื่อแต่เราได้เห็น
แล้วก็ประกอบกับหลายอย่างทำให้เราเชื่อว่า
สิ่งที่มันกำลังจบแล้วก็ไม่ได้เป็นเรื่องข่าวที่จะพูดไปในตอนแรก
นางเป็นคนตอบแบบรู้เรื่องไหมฉันขอถามคำ
นี่ฉันพูดตามทุกคำพูดที่จ๋าเขาให้สัมภาษณ์
ต่อไปนี้เมื่อเวลาจะถามอะไรฉันจะไม่อ่านในที่จ๋าตอบนะ
เช่นเมื่อเวลาเราถามว่าสมมุติว่าเขาเคลียร์ตัวเองแล้ว
แล้วความสัมพันธ์ของจ๋ากับตุ๊จะกลับมาเหมือนเดิมไหม
ฉันไม่อยากจะพูดเลยนะแล้วก็ไม่อยากจะฟังนะ
จ๋าขอแค่เรื่องของเมื่อวันที่มันเกิดเรื่องกับวันนี้
สำหรับจ๋าคือจ๋ายืนยันว่าสิ่งที่จะพูดและจ๋าคิดไม่ได้มีอะไร
แปลว่า แปลว่าอะไร จ๋าเป็นอะไร ตกลงแปลว่าอะไร
จ๋าไปกินยานะก่อนกินยาเขย่าขวดหน่อยจ้า
เมื่อกี้ฉันว่าฉันอ่านข่าวช้างชนกันแล้วฉันไม่ค่อยรู้เรื่อง
เป็นคนที่อ่านหนังสือแตกฉานที่สุด
แล้วฉันก็เป็นคนที่เวลาสัมภาษณ์แล้วฉันก็รับ
พี่ผมถามหน่อยมีข่าวคุณไผ่เลิกกับคุณดิวอีกแล้วเหรอ?

เอาอย่างนี้ฉันสรุปของจ๋านิดนึงคือนางถอยจบ

พี่ขอบอกว่าเมื่อเวลากินยาเขย่าขวดก่อนนะจ๋า
เขาเป็นดรดรนี่อย่ามาใช้ประโยคที่ซับซ้อนซ่อนเงื่อน

ซ่อนเงื่อนฉันชัดอยู่แล้วฉันจบ

โอเคนะครับก็เดี๋ยวติดตามชมได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะติดตามสถานการณ์ปฏิหารช่วยสิบสามชีวิต
หน้าจอไทยรัฐทีวีเรายังคงเกาะติดต่อเนื่อง
เราจะติดตามภารกิจนี้
จนกว่าคนสุดท้ายออกจากถ้ำหลวง

วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ